คุณผู้ชมครับปกติแล้วเนี่ยมีผู้ชายคนนี้นะเขาจะเป็นคนมีหน้าที่ไปเอาวัวเข้าคอ
แต่ล่าสุดเนี่ยเขามีธุระก็บอกพ่อพ่อไปเอาวัวเข้าคอกให้ผมหน่อย
พ่อก็ตายเสร็จปุ๊บเอาวัวเข้าคอกเดินกลับมาบ้านสุดท้ายพ่อ
รับเคราะห์รับกรรมแทนลูกเพราะว่าพ่อถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตเลย

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของฝนฟ้าเนอะนะฮะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมันก็มีฟ้าผ่าแบบนี้นะครับ
เป็นเรื่องเศร้าในพื้นที่บ้านหนองโดนนะฮะ
ตำบลโคกลางอำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำนะครับ
ตำรวจรับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกฟ้าผ่าจนตาย
ที่บริเวณข้อวัวท้ายหมู่บ้านนะครับ
ผู้ตายชื่อว่านายสุนทรนะฮะก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
มีรอยไหม้เต็มร่างกายเลยโดนฟ้าผ่าจนเสียชีวิต
ถามคนเห็นเหตุการณ์อันนี้ภาพของผู้ตายนะครับ
คนเห็นเหตุการณ์คือนายบุญเลิศอายุหกสิบห้าปี
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันมีฝนตกตั้งเขามานะฮะ
ผู้ตายก็กำลังไปเอาวัวเข้าคอกเสร็จสับปุ๊บ
กำลังจะเดินกลับบ้านเสี้ยววินาทีนิดเดียวคุณผู้ชมครับ
แสงอะไรก็ไม่รู้ฟาดลงมาที่พื้นอยู่ที่ข้อกลัว
แล้วก็มีเสียงเปรี้ยงตามมาคือฟ้าแลบก่อน
แล้วก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาหลังจากนั้นหันไปดูเห็นผู้ตายล้มลงแล้ว
วิ่งเข้าไปดูโอ้โหตัวไหม้เลยแต่ว่าช่วยไม่ได้ไม่สำเร็จนะครับ
คนที่เสียใจก็แน่นอนคนในครอบครัวลูกชายครับ
คุณธิรพงศ์อายุสี่สิบปีเป็นลูกคนโตเขาบอกว่า
ปกติผมนี่แหละเป็นคนเอาวัวเข้าคอกแต่วันนั้นผมมีธุระ
ผมเอาวัวเข้าคอกไม่ทันก็เลยบอกพ่อพ่อฝนจะตกแล้ว
พ่อไปเอาวัวเขาคลอดผมหน่อยค่ะแล้วพ่อก็ทำให้เอาเดินไปเข้าคอก
เสร็จปุ๊บก็เดินกลับบ้านสุดท้ายโอ้โหพ่อมา มาเสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่า

เราไปมาตลาด อ่าแล้วที่จริงผมกลับก็ประมาณสี่โมงครึ่ง

แต่พอดีฝนมัน มา
ฝนตกไปปล่อยพ่อก็เลยขึ้นไปแทน
แล้วประจวบกับเราเรามาทำธุระที่ตลาดด้วยใช่ไหม ใช่พ่อก็เลยไปไป

ก็ฝากเตือนไว้นะครับช่วงนี้ฟ้าฝนกำลังมาก็ระวังการอยู่กลางแจ้ง
แล้วก็จุดที่เสี่ยงกว่าการเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย ใช่ค่ะ